แฟนเพจไทยรัฐได้แจ้งข่าวมานะคะว่า
มีหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีคนนึงส่งเรื่องมาร้องเรียนกับเรา
ว่าถูกกลุ่มชายชะกันเนี่ยรุมทำร้ายในตลาดแห่งหนึ่งย่านนวมินท
รุมทำร้ายกลางตลาดเลยค่ะมีภาพกล้องวงจรปิดด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นต้นเดือนที่แล้วนะคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าเรื่องมันไม่คืบหน้าเลย
และที่สำคัญเขาถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตาลูกสาววัยหกขวบ
แล้วก็ภรรยาเลยค่ะให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันเลย
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะอยู่อยู่เนี่ยเขาเดินมาดี
แล้วก็มีกลุ่มคนเนี่ยเริ่มเดินเข้ามาล้อมเขา
แล้วก็มีคนหนึ่งล็อกไว้ แล้วก็มารุมมาตุ้มกันเลย

ชายเสื้อดำในภาพนี้เนี่ยคือนายอรชุนภูมิงามค่ะ

ล็อกคอเนี่ยเขาก็โดนชกไปด้วยเรื่อยเรื่อย
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มของคืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ วันนั้นเนี่ยนายอรชุนกับภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยหกขวบและสามขวบ
กำลังนั่งรับประทานอาหารที่ตลาดย่านนวมินทร์ อยู่ๆมีชายเสื้อขาวคนนี้เดินมาหาที่โต๊ะ
แล้วก็ลากตัวเขาออกมาข้างนอกแล้วรัวหมัดใส่หน้าเขาอย่างจังหลายต่อหลายครั้ง
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เริ่มเข้าไปห้ามปรามแต่ไม่เป็นผลค่ะ
ขณะเดียวกันลูกสาววัยหกขวบเนี่ยวิ่งตามภรรยามาคือคือภรรยาก็งงเดินออกมาตามสามี
ลูกสาววัยหกขวบวิ่งตามแม่มาแล้วภาพที่เด็กเห็นก็คือภาพนี้ค่ะ
พ่อถูกรุมทำร้ายน้องตกใจมากวิ่งตะเลิศออกไปด้วยความกลัวเลยค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นแหละครับเดินเข้ามาล็อกคอที่โต๊ะฮะ ทั้งที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรครับ เดินมาเสร็จเขาก็มาล็อกคอแล้วเขาก็มาถามว่ามองหน้าพ่อเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตอนแรกอะผมยังไม่เห็นพวกเขาครับพอสักพักพวกเขาก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดครับ เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดเป็นสิบสิบคันเลยพี่แล้วทีนี้เขาก็เลยลุมเข้ามาซัดผมฮะผมก็คอยผลักคอยอะไรเพราะว่าตาเขาต่อยแล้วตาผมปิดหมดเลยฮะ
ปิดแล้วมองไม่เห็นครับผมก็บอกครับบอกว่าเออมีอะไรทำไมไม่คุยกัน
มาทำผมทำไมเนี่ยเออถ้าปัญหามันเกิดอะ
กล้องตรงแถวนั้นเขาก็มีผมก็บอกว่าเออถ้าผมไปทำอะไรไม่ดีจริง
ก็ไปกอกล้องมาดูอะไรประมาณนี้ครับผมก็บอกเขาว่าเออเขาก็ไม่ฟังครับ
เขาก็ใส่อยู่นั่นนะครับต่อยแบบว่าจนตาปิดนะครับจนจมูกหักนะครับ
ถามนายอรชุนไปว่าเอ๊ะแล้วคิดว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
ทำไมอยู่อยู่ถึงโดนรุมทำร้ายแบบนี้เขาบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากความไม่พอใจ
เพราะว่าคนก่อเหตุบอกว่าไปมองหน้าพ่อเขาทำไมถูกไหมคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วด้วย
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจนครบานโคครามก็เรียกคนก่อเหตุไปสอบสวนแล้ว
ซึ่งผู้บาดเจ็บหรือว่านายอรชุนเนี่ยเรียกค่าเสียหายไปคนละสี่หมื่นบาท
แต่ก็ยังไม่ได้รับการชดเชยนะคะ พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีสนโคครามให้ข้อมูลบอกว่า
ก็เดี๋ยวต้องรอผลแบบว่าเป็นลายลักษณอักษรอย่างทางการจากแพทย์อะไรแบบนี้ค่ะ
ประกอบสำนวนด้วยเรื่องอาการบาดเจ็บว่าบาดเจ็บสาหัสมากน้อยขนาดไหน
ถึงจะสามารถเรียกกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาสอบสวนอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีในขั้นตอนต่อไป
หลายต่อหลายเหตุการณ์ที่เราอ่านข่าวคนที่ทำร้ายกันชกต่อยกัน
เหตุผลนิดเดียวมองหน้าทำไม มองหน้าไม่ได้ อืมเดี๋ยวนี้มองหน้าใครไม่
เราจะควรจะเดินก้มหน้าตลอดใช่ไหมหรือยังไง ก็ไม่ได้อีกบุคลิกไม่ดีอีก
นึกสภาพคุณทัศนัยสวัสดีค่ะคุณอยากคุยกับดิฉันไหม
มันไม่ได้ไง ถูกต้องนะใจเย็นนิดนึงคุณผู้ชมแค่มองหน้ากันมา
ไม่ได้หมายความว่าจะมีเรื่องอะไรกันหรอกเนอะแค่มองหน้าว่าเออเป็นใครมาจากไหนแค่นั้นเองนะครับ